ใครที่เคยแต่งงานขอเสียงหน่อย
คุณคิดว่าสิ่งของที่เป็นของมั่นมีค่าที่สุดสำหรับคุณคืออะไร?

ก็เลยจะไม่ได้สัมผัสกลิ่นอายบรรยากาศแบบนี้
บางคนก็บอกว่าเป็นแก้แหวนเงินทอง
บางคนก็บอกว่าเป็นตัวเลขที่เซ็นในเช็ค
แต่เจ้าสาวป้ายแดงที่จะเล่าต่อไปนี้
สิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับวันแต่งงานของเธอคือสิ่งนี้ค่ะ
ไหนอะไหนอะ หาไม่เจอ ไหนอะ

หนูน้อยวัยสี่เดือนเท่านั้นค่ะ

น้องมาวินเป็นลูกสาวของเจ้าสาวป้ายแดง
เขาบอกว่าความตื้นตันใจความสุขมันจุกอก
ก็เลยต้องมีการระบายผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวค่ะ
มีการนำเรื่องราวมาบอกเล่าผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวของเจ้าสาวป้ายแดงรายนี้
คุณดูสิน้องน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยอะ

แล้วให้ความร่วมมือดีมากไม่งอมาแงไม่ร้องไห้
ตายแล้วตัวใหญ่อะสี่เดือนจริงเหรอ

เธอบอกเล่าเรื่องราวผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
มีการโพสต์ภาพน้องมาวินลูกชายวัยสี่เดือน
แล้วก็ขึ้นแคปชั่นแบบนี้บอกว่า
สอดงานแต่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต
ไม่ใช่แค่วันสำคัญของพ่อกับแม่

น้องมาวินสี่เดือนพยานรักตัวน้อย

เอาภาพสวยมาอวดกันจ้า คุณ
คุณเป็นเจ้าสาวป้ายแดงที่โชคดีที่สุดในโลก
แล้วก็คุณสร้างบรรยากาศเช้าแบบนี้

เอารูปลูกคุณมาให้เราดูแบบนี้นะ

โดยเฉพาะในขันหมากโอ้โหไม่ร้องอะไรเลยนะ